สวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่วงเวลาที่เราเฝ้ารอ ทีมหมูป่าที่เหลืออีกห้า ชีวิตออกมาจากถ้ำ
ขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ขอพูดถึงเรื่อง คนกู้ภัยโดยเฉพาะคนที่เป็นนัก
นักดำน้ำภายในถ้ำ นักดำน้ำภายในถ้ำ ซึ่งเดินทางมาจากต่างประเทศ
แล้วก็มุ่งมาเพื่อปฏิบัติการนี้โดยเฉพาะ
อย่างที่ท่านผู้ว่านรงศักดิ์บอกเมื่อวานซืนว่า
คราวนี้นักดำน้ำในถ้ำ
ที่มีชื่อเสียงของโลก
ที่มีประสบการณ์และเป็นที่รู้จัก
มาชุมนุมกันเมืองไทยมากที่สุด
เรียกว่าเป็นการรวมดาราระดับโลก

เท่าที่บันทึกเนี่ยอย่างน้อยก็มาจากหกประเทศครับ
แล้วเกือบทั้งหมดเป็นพลเรือนครับ

และเกือบทั้งหมดอาสามากันเอง
เห็นข่าวในโทรทัศน์ติดตามข่าวมากันเอง
จะมีบางคนเท่านั้นที่ เพื่อนบัดดี้เนี่ยชวนมา

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคราวนี้ทำให้คนไทยได้รู้จัก
คำว่านักดำน้ำภายในถ้ำ
เออเราก็ไม่รู้ว่ามีคำเฉพาะอย่างนี้ด้วย
เราคิดว่านักดำน้ำทั่วไปก็เหมือนกันหมด

นักดำน้ำภายในถ้ำ

ต่างกว่านักดำน้ำทั่วไปยังไง
มีคำอธิบายจากอดีตนายกสมาคมดำน้ำภายในถ้ำ

การดำน้ำภายในถ้ำ
เป็นการดำน้ำที่แตกต่างจากการดำน้ำทั่วไป

ดังนั้นการปฏิบัติการที่ถ้ำหลวงคราวนี้
จึงจำเป็นต้องใช้นักดำน้ำในถ้ำ

คนเหล่านี้คือคนที่มีประสบการณ์และมีกรอบความคิด
จำเพาะที่จำเป็นสำหรับสภาพแวดล้อมเช่นนี้
ซึ่งทั้งคับแคบทั้งทัศนวิสัยต่ำ

นี่คือคำกำจัดความของเขานะฮะ

คนเหล่านี้เป็นดาราดังในแวดวงนักดำน้ำภายในถ้ำ
เออทำไมคนไทยไม่ค่อยคุ้นชื่อเสียง

เขาไม่ชอบเปิดตัวครับ

คราวที่แล้วหัวหน้าที่มาจากอังกฤษ
ก่อนจะเดินทางกลับนักข่าวไปลุมสัมภาษณ์

บอกว่าเขาไม่ได้มามีหน้าที่ที่จะให้สัมภาษณ์
ไม่ได้มาเพื่อให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน

จึงไม่ค่อยเป็นที่รู้จักของโลก
รู้กันใดในแวดวงนักดำน้ำระดับถ้ำ
ว่าใครฝีมือชะกาดชะกันยังไง

ใครมีประสบการณ์ยังไง

ผมขออนุญาตหนังสือพิมพ์มติชน

คนดังสองสามคน

เป็นดาราระดับโลกในวงการนี้

ในรายการขีดเส้นใต้วันนี้

เราได้ยินคุ้นหูบ่อยใช่ไหมครับ

นักดำน้ำระดับเครื่องราช
เออคือนักระดับน้ำที่

อายุห้าสิบเจ็ดปีครับ
เขาเป็นพนักงานดับเพลิงเกษียณอายุ
ประจำสำนักงานดับเพลิงเขตเวสต์มิดแลนด์
เริ่มสนใจดังน้ำตั้งแต่อายุสิบหกสิบเจ็ดโน่นแล้วนะครับ
แล้วก็มาเรียนดำน้ำเมื่อเข้าเรียนมหาวิทยาลัย
สแตนตันให้สัมภาษณ์ไว้ว่า
เขาเนี่ยฝังใจกับการดำน้ำภายในถ้ำ
เมื่อผู้เป็นมันดาเรียกให้ดูภาพยนตร์สารคดีการดำน้ำในถ้ำที่ชื่อว่า
หลังจากดูสารคดีนั้นแล้วเนี่ย

การดำน้ำในถ้ำเป็นสิ่งที่เกิดมาเพื่อผมโดยเฉพาะ
สแตนตันได้ดำน้ำภายในถ้ำจนได้รับการยอมรับว่า
เป็นนักดำน้ำระดับหัวแถวของโลก
เคยเข้าร่วมปฏิบัติการกู้ภัยหลายประเทศ
ในที่สุดสำนักพระราชวังบัคกิ้งแฮม
โดยสมเด็จพระราชินีนาฏเอลิซาเบธที่สอง
ได้พระราชทานเครื่องราชอิสริยพร

ประวัติการดำน้ำนี่โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยครับ
เคยเดินทางไปร่วมปฏิบัติการช่วยเหลือทหารอังกฤษหกนาย
ที่ติดถ้ำในเม็กซิโก

แล้วก็เกิดน้ำท่วมฉับพลันเหมือนกับที่

คราวนั้นเนี่ยต้องใช้เวลานานเก้าชั่วโมง
กว่าจะเอาทั้งหมดออกมาได้
เขาได้รับตำแหน่งว่าเป็นวีรบุรุษแห่งปี

อีกคนนึงฮะนี่คนนี้ก็ดังมาก
ชื่อจร โวแลนเทน
จอห์นโวเลนเทนเนี่ยอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
เนี่ยคนนี้นะฮะภาพไม่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ว่า

อาชีพของเขาเนี่ยจริงเขาเป็น
เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไอทีในเมืองบริสตอนประเทศอังกฤษ
แต่ว่าโดยอาชีพนี้ทำให้เขา

ตั้งแต่การดำน้ำในถ้ำอะไรต่างนี้
วอเลนเทนเคยบอกกับซันเดย์ไทม์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ว่า
การทำงานกู้ภัยภายในถ้ำจำเป็นต้องมีสติ
ระงับอารมณ์ให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม
การตกใจมากจะไม่เหมาะ

อะไรต่างเนี่ยจะไม่ดีกับสถานการณ์
เขาเคยจับคู่กับสแตนตันคนเมื่อกี้
ปฏิบัติการค้นหาเพื่อช่วยเหลือ
นักดำน้ำมืออาชีพนักสำรวจถ้ำชื่อเอลิกเอสทรี

แล้วคนนี้ไปติดอยู่ภายในถ้ำเพราะก้อนหินถล่มปิดทางออก
วอเลนเทนกับสเตนตันใช้เวลาแปดวัน
หาร่างของเอสทบรีจนเจอแต่ว่าเจอในสภาพเสียชีวิตครับ
เอาคนอีกคนหนึ่งคนนี้มาทีหลังเลยครับ
ริชาร์ดแฮริส เขาเป็นหมอ
เขาเป็นหมอเป็นวิสัญญีแพทย์
ทำงานประจำอยู่กับเมสตาร์

ชีพทางอากาศประจำสำนักงานรถพยาบาลเซาท์ออสเตรเลีย
ซึ่งเป็นประสบการณ์การแพทย์ฉุกเฉินที่ทรงคุณค่าอย่างยิ่ง
แฮลิสมีประสบการณ์ดำน้ำในถ้ำมานานกว่า สามสิบ ปีนะครับ

เขา สองพันสิบเอ็ด ก็ปี
เขาเป็นส่วนหนึ่งของทีมกู้ภัยกู้ชีพ
กู้ชีพคนนี้เลยครับ

ในเมืองมินลีเซน

ก็กลายเป็นศพไปเหมือนกันแต่ว่าตอนนั้นก็เป็นข่าวโด่งหนักมาก

ผู้เชี่ยวชาญดำน้ำในถ้ำ
ที่ปฏิบัติการอยู่ที่ถ้ำหลวง
เป็นผู้เสนอแนะให้ทางการไทย
เชิญคุณหมอนักดำน้ำคนนี้มาเป็นพิเศษ

เป็นคนตัดสินใจคนสุดท้ายว่า
หมูป่าคนไหนพร้อม

นี่เป็นเรียกว่าเป็นคนที่เคาะคนสุดท้าย
นี่คือนักดำน้ำในถ้ำสามในหลายคนครับ
ที่เรียกว่าเป็นการรวมดาราโรค
ที่มาทำงานร่วมกันในถ้ำหลวงของไทย
ย้ำว่านี่เป็นสามคนที่โลกรู้จัก
แต่ว่ายังมีอีกนักดำน้ำในถ้ำอีกมากมาย
ที่เป็นอาสาสมัครมาในคราวนี้

ถ้าช่วยทีมหมูป่าออกมาได้ครบ
ก็แปลว่า เขาต่างคนต่างก็แยกย้ายกลับบ้าน

ให้คนไทยนึกถึงว่าวันหนึ่ง
เมื่อคนไทยประสบภัย
คนเหล่านี้อยู่มุมไหนของโลก
เขาก็เดินทางมาที่เมืองไทย
มาช่วยเหลือชีวิตคนไทย
จะเป็นภาพความทรงจำไปอีกนาน
และผมคิดว่าคนไทยจะไม่ลืมเขาเหล่านี้ครับ
นี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ครับ

ขอส่งเพลงนี้แทนพลัง
ว่าอย่ากลับหลัง ขอ
ให้เดินต่อไป
สักวันต้องถึง
จุดหมายที่เธอตั้งใจ เอาไว้

ตัวเองได้ไหม อย่ากลัวแม้ว่าต้องเจอกับทางที่ดูมืดมน
สักวันเธอจะผ่านพ้น
หนทางที่แสนไกลจะยากเย็นสักเท่าไหร
จึงอยากจะขอ
เพลงนี้แทนพลัง

ขอให้เดินต่อไป
สักวันต้องถึง
จุดหมายที่เธอตั้งใจเอาไว้
Oy ruach.
เราจะชนะตัวเองได้ไหม
และเพื่อให้รู้ว่า

เพื่อให้รู้ว่า